รอยเท้าอะเหรอคะ อ่า ใช่ค่ะ รอยเท้าบนผืนทราย แล้วก็ซองขนมด้วยนะ
คือเสียแป้งวันที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัศน์เมื่อเก้าวันก่อนเนี่ย
อยู่ทางบ้านตระอยู่ที่อำเภอประเหลียนจังหวัดตรังนะฮะอยู่ทางฝั่งนั้น
แต่รอยเท้ากับซองขนมที่เจอเนี่ยอยู่ที่น้ำตกท่าช้าง
จะอยู่ทางฝั่งเขตจังหวัดพัทธลุง ค่ะ อ่าหรือว่าหนีมาอยู่แถวนี้แล้ว

เพราะตำรวจชุดที่มาเจอเนี่ยแล้วก็ทีมข่าวของเราก็
ตามตำรวจไปดูภารกิจพอดีเนี่ยนะฮะ ตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยเห็นไหมฮะ
คือบอกโอ้โหอย่างนี้ต้องเหยียบเอาไว้ไม่นาน ค่ะใหม่ใหม่เป็นรอยแบบใหม่ใหม่
ไม่งั้นถูกพวกน้ำหรือว่าฝนอะไรเนี่ยชะไปหมดแล้ว ค่ะ
ยังเป็นรอยเหยียบแบบนี้เลยอันนี้รอยเท้าข้างนี้นี่ไม่ใส่รองเท้าด้วย
เท้าซ้ายเนี่ย แล้วเจออีกรอยนึงเอ้า ใส่รองเท้า
หรือเสียแป้งจะรองเท้าหลุดเหลืออยู่ข้างเดียวหรือยังไง
เพราะตอนแรกก็มีข้อมูลออกมาว่าหลังจากที่ปะทะกันไปแล้วเนี่ย
เสียแป้งไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้า
แล้วที่เขาขึ้นมาแล้วมาเจอรอยเท้าเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ
คืนวันก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปเจอซองขนมถุงขนม
ที่ทิ้งเอาไว้แถวใกล้กับจุดที่เจอรอยเท้านี่แหละ
นี่เห็นไหมอันนี้กลางคืนนะอ่า
แล้วมันเป็นซองขนมที่คาดว่าโอ้โหอาจจะซื้อตุนเป็นเสบียงเอาไว้
เพราะว่าเสียแป้งเนี่ยไม่รู้คือมีรายงานว่าชอบกินขนมยี่ห้อนี้แบบนี้พอดี
พอรุ่งเช้าจะมาตามรอยเนี่ยอุ้ยเจอรอยเท้าค่ะ
วันนี้เรามีคำตอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นของใครเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ส่วนที่น้ำตกท่าช้างเนี่ยวันนี้ทีมข่าวของเรากลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นี่แซ็กบอกต้องเอาให้สิ้นสงสัยนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอยู่แถวนี้มาสิบกว่าปี
หลังจากที่มีเหตุการณ์ไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนดนักโทษชายที่หนีเข้ามาเนี่ย
ก็ไม่เคยเจอคนแปลกหน้าขึ้นมาบนน้ำตกท่าช้างเลยนะฮะ
ส่วนชาวบ้านเองเนี่ย เขาไม่ค่อยขึ้นมาแถวนี้อยู่แล้วเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะตั้งแต่เจ้าหน้าที่ประกาศขอความร่วมมือ
ไม่ให้เข้ามาด้านในของพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์ในช่วงไล่ล่าตัวเสียแป้ง

คุณลุงถามหน่อยครับว่าตรงนี้เนี่ยมีคนขึ้นมาบ้างหรือเปล่าครับช่วงนี้
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ไม่เห็นเคยเกิดคุณเล็กน้ำไม่เคยขึ้นมานี่ตั้งแต่ว่า
เป็นไปได้ไหมลุงว่าชาวบ้านจะเดินเท้าเปล่าแล้วก็หาของป่าหรือว่าอยู่ด้านบนน้ำตก เป็นไปไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าตั้งแต่ว่าเรื่องนี้ดังขึ้น
ส่วนเรื่องรอยเท้าปริศนาที่เจอเนี่ยนะครับ คุณแซคก็เลยลองให้นี่ ลุงท่านนี้เนี่ยลอง ลองถอดรองเท้าแล้วลองเหยียบให้ดูหน่อยลุง
รอบแรกยังเบาไปหน่อยขอขอเร่งแรงหน่อยลุงมาบดบดลงไปหน่อย ทิ้งน้ำหนักลงไปเยอะ ค่ะ เห็นนะ เหมือนเวลาเราไปเที่ยวทะเลอะ
เพียงแต่อันนี้ไม่ได้ มีคลื่น ทะเลแบบซัดมา แรง ๆ จะมี น้ำที่แบบ กระทบตรงพื้น พื้นทรายเข้ามาบ้างตรงนี้แถวนี้นี่นะฮะเรา ก็จะ แบบ นี้เลยตามที่ เรา ได้ ภาพมา เมื่อวาน คุณลุงลองใส่รองเท้าแล้วเหยียบลงไปหน่อยสิอะอันนี้กบก่อนนะคุณผู้ชมครับ
มันก็จะเห็นชัดนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ หรือถ้าเป็นแบบ รองเท้าเลย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับเรา ก็จะเห็นนะครับเป็นรอย เว้า
มันก็จะเป็นลายของพื้นรองเท้านะฮะ แสดงว่าถ้ามีคนมาเนี่ยมันเห็นได้จริง
นี่คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือรอยเท้าของชาวบ้านก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือเราก็จะเห็นลักษณะคือนิ้วเท้าแต่ละนิ้วนะครับอุ้งเท้านะครับของเราก็จะแบบนี้เลย
ตามที่เราได้ภาพมาเมื่อวาน
ลองใส่รองเท้าแล้วเหยียบลงไปหน่อยสิอะอันนี้กบก่อนนะคุณผู้ชมครับ
ถ้าเป็นลักษณะรอยเท้าเราก็จะเห็นนะครับเป็นรอยเว้าของลวดลายนะครับที่บริเวณรองเท้าเหมือนกันนะครับ
อันนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันเหมือนกันแต่ทางด้านคุณลุงเนี่ยบอกบอกกับเราไว้เลยนะคุณผู้ชมครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครขึ้นมาบนน้ำตกท่าช้างแล้วนะครับมีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนพื้นที่บริเวณน้ำตกท่าช้างเท่านั้น
และชาวบ้านก็รู้กันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ในการไล่ล่าเสียแป้งครับ
แต่ถ้าจะเป็นรอยเท้าเสียแป้งจริงมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยลุงก็บอกว่า ก็อาจจะยากเลยนะ
สมมุติถ้าเสียแป้งแบบเหลือรองเท้าข้างเดียวแล้วแบบโอ้โหจะดั้นด้นขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยมันลำบากมากนะฮะในการจะเดินขึ้นมานะ
ซึ่งมันพิสูจน์ยากด้วยใช่ไหมว่าเอ๊ะตกลงมัน เสียแป้งใส่รองเท้าเบอร์อะไร ใช่รอยเท้านั้นหรือเปล่า ค่ะ
แต่วันนี้แซคบอกแซคได้คำตอบแล้ว ไม่ได้ถามแค่ชาวบ้านนะฮะไปถามโอ้ไปไล่ถามเจ้าหน้าที่หมดเลยนะครับ
และเราได้รับข้อมูลยืนยันจากเจ้าหน้าที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างที่พื้นที่ฝั่งพัทลุงนะฮะ
รอยเท้าที่เจอเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นของตำรวจชุดก่อนหน้านี้ที่ลาดตระเวนหาตัวเสียแป้ง
แล้วแวะไปอาบน้ำแถวนั้น แล้วตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยเขาก็ขึ้นมาลาดตระเวนต่อ อ้าว
ถามแล้วถุงขนมอะ เพราะเขามาลาดตระเวนต่อเนี่ย อ่านี่ไง
เพื่อตามรอยถุงขนมใช่ไหมค่ะแล้วมาเจอรอยเท้าอ๋อตำรวจชุดก่อนหน้าเนี่ย
แวะมาอาบน้ำ อาจจะใส่ข้างไม่ใส่ข้างหรือว่ามันอาจจะลบจะเลือนอะไรก็ว่าไป
ถุงขนมก็คือของตำรวจอีกชุดหนึ่งที่กินแล้วทิ้งเอาไว้นั่นแหละ
พ่อไม่เก็บลงไปด้วยเหรอ ไม่ใช่ของเสียแป้งอะไรเลย อ๋อสับสนเลยเนี่ย
ยิ่งเป็นปริศนาไปใหญ่ทีนี้ว่าตกลงเสียแป้งเนี่ยตอนนี้ตกลงยังไงกันนะฮะ
คือตอนนี้ค่ะหลายคนตั้งคำถามแล้วแหละคือไม่ใช้คำว่าตั้งคำถามด้วย
หลายคนค่อนข้างเชื่อแล้วแหละว่าเสียแป้งลงไปแล้วมั้ง
ก็หลายคนพูดกันจากที่เมื่อก่อนบอกอุ้ยเสียแป้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงมีคนช่วยไหม
ตอนนี้ที่ทุกคนพูดกันก็คือว่าไม่อยู่แล้วแหละบนเขาอะเสียแป้งคงจะลงไปตั้งแต่
วันสองวันหลังจากปะทะแล้วมั้งเพราะดูแล้วไอ้ร่องรอยที่เจอสรุปก็ไม่ใช่ของเสียแป้งเลย
ก็เลยคิดว่าเสียแป้งน่าจะลงจากเขาไปแล้วหรือเปล่าซึ่งคนในพื้นที่เขาเชื่อนะคะว่า ไม่หรอกยังอยู่
คนในพื้นที่เชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์แต่เสียแป้งน่าจะมีพรานนำทาง
ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแน่แน่นะคะอย่างที่บอกมันเก้าวันแล้วอะค่ะ
ถ้าอยู่ด้วยตัวคนเดียวโดดเนี่ยเชื่อว่าเสียแป้งไม่น่ารอดแล้ว
แต่คนในพื้นที่เขาเชื่อกันว่าเสียแป้งยังอยู่นี่คือคุณชัยวัดใส่แก้วนะคะเป็นพรานป่าชำนาญพื้นที่
เขาบอกว่าเสียแป้งน่าจะยังอยู่และไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนต้องมีพรานป่าอยู่ด้วย
เพราะว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ง่ายขนาดในพรานเองที่ว่าโอ้โหชำนาญในพื้นที่ป่าเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยตัวคุณชัยวัดเนี่ยเป็นพรานแถวถ้ำโกบในพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลค่ะ
นี่ถ้าเขาออกนอกเส้นทางไปทางบ้านตระหรือว่าทับทุ่งวังสายทองละงูเนี่ย

ได้ยินเสียงรถวิ่งบนถนนมองไปทางไหนก็เจอแต่ป่า
ต้องจับเส้นทางลำทานเท่านั้นเพราะผืนป่านี้มันซับซ้อนมาก
แล้วก็อากาศก็เย็นด้วย แต่เชื่อว่าเสียแป้งไม่อยู่บนพื้นที่ราบหรอก
น่าจะหลับนอนตามถ้ำนั่นแหละ ส่วนเรื่องอาหารค่ะ
ถ้าข้ามเขามาทางจังหวัดสตูนเนี่ยไม่อดแน่นอน
เพราะว่าชาวบ้านเอ่ยพรานป่าเอ่ยกลุ่มหาของป่าเอ่ย
เขาจะทิ้งเสบียงเอาไว้บนเขาอยู่แล้วแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย
คนเดียวไม่รอดแน่ต้องมีพรานป่าไปด้วย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสหลงป่าหายสาบศูนย์มีสูงมาก
อีกเรื่องที่ทำให้คุณชวัดเขามั่นใจว่าเสียแป้งมีพรานนำ
เพราะว่าพรานทุกคนเขาเชื่อเรื่องสิ่งเล่นลับค่ะ
พอเข้าป่าปุ๊บเนี่ยจะต้องมีการไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาผู้พิทักษ์รักษาป่า
ซึ่งเขาบรรทัศน์เนี่ยก่อนกินข้าวเขาบอกต้องวางให้เจ้าป่าก่อนด้วยนะ
พรานที่นำเสียแป้งไปเนี่ยน่าจะต้องมีคาถาปิดป่า
ส่วนคำถามว่ากลัวไหมถ้าเสียแป้งลงมาทางจังหวัดสตูน
คุณช้อยบอกเอาจริงถามผมตอนนี้ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
เพราะว่าเสียแป้งเองเนี่ยถึงจะไม่ได้มีประเด็นอะไรกันส่วนตัว
แต่เขาก็ถือว่าอันตรายเพราะว่าเขามีอาวุธปืน
ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเจอกันแบบไหนยังไงก็เลยตอบไม่ได้ ได้ผมว่าได้แต่ว่าแต่ว่าไม่ผมว่าไม่ใช่อยู่คนเดียวแต่ใช่ไหมอาจจะมีคน
ถ้าว่าสมมติจะแป้งมันนี่ไม่มีปั่นน้ำซึ่งกินปลาก็คือกินปลาผมก็กินปลาจะลง คือลุงลุงเป็นตึ้งไฟพลาดเลยก็ยังยังเคยลง ผมผมไม่ใหญ่ลงแต่ว่าผมไม่กลับต่างเดิมผมบางทีเจ้าที่จะตั้งก็ปิดด้วยนะหรือว่าตอนนี้ตั้งว่า นี่เราเร็วทีเขาไม่พบนี่เป็นไปได้ไหมว่าไม่ได้ข้อหรือเขาปิด กินอะไรกัน ว่าที่ร้อยตรีสุนทรรุ่งเรืองค่ะ รองนายกเทศมนตรีตำบลตะโหมดนะคะ ที่จังหวัดพัทลุง
เขาก็มีสวนยางอยู่ที่เนินเขาบรรทัศน์เหมือนกัน

คุณว่าเขายังอยู่ไหมเสียแป้งเนี่ยยังอยู่บนเขาหรือว่าลงมาแล้ว ครับ
ว่าที่ร้อยตรีสุนทรบอกผมว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
เสียแป้งอาจจะลงมาแล้วก็ได้หรืออาจจะยังอยู่ก็ได้
แต่ถ้าอยู่น่าจะลำบากเรื่องสุขภาพนะ
ยิ่งเข้าป่าลึกก็ยิ่งเสี่ยงเป็นไข้ป่ายิ่งสภาพอากาศแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ย

อีกคนนึงค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลตะโหมดผู้ใหญ่ธนงศักดิ์ก็เชื่อว่า
จากที่ดูข่าวสารผมว่าเสียแป้งอยู่บนเขานี่แหละ
ต่อให้มีพรานมีผู้ชำนาญพาหนีอะ

เพราะอันตรายมันมีรอบด้านเลย มันก็เกิด เราเราต้องมองว่าบนเขามันเป็นเนิน การเดินของเจ้าหน้าที่คือมันจะเดินไปในในเส้นทางที่ ในเส้นทางใช่ไหมแต่คนที่ชำนาญทางมันจะมันไปได้มันมันจะรู้ใช่ไหมว่ามันจะไป อีกตำแหน่งหนึ่งมันจะไปยังไง มันอยากมีทางลัดทางเลาะอะไรก็ได้ เป็นไปไม่ได้มันอยู่คนเดียวถ้า
บอกว่าตายไปแล้ว ก็มันหลายวันเลยไหมแล้วก็สภาพอากาศตอนนี้ที่ฝนตกทุกวันสัตว์ป่าสัตว์มีพิษต่างๆแล้วก็อยู่อากาศก็หนาวไง
การจะก่อไฟมันก็ก่อไม่ได้ไหม
ทีนี้ถ้าช่วงนี้ฝนตกหนักในพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
แน่นอนว่ามันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่จะมาช่วยเหลือใช่ไหม

ถ้าไม่นับพวกยากันยุงอาหารอะไรต่างเนี่ยนะครับ
เสื้อกันฝนอย่างนี้เออมีใครมาซื้อเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
อืม อ่าถ้าจะหลบหนีจะซ่อนตัวอยู่นะฮะ
วันนี้คุณแซคนัทวินนะครับก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ดูสภาพนะฮะตอนนี้โอ้โหฝนตกทั้งวันเห็นไหม
ชาวบ้านหลายคนก็ต้องเตรียมตัวกันนะครับไปไหนก็ต้องเอาเสื้อกันฝนออกมา
มีผ้าใบออกมานะฮะในการปูในการขึงนะครับ
เวลาเดินป่าอีกอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านบอกขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของยากันยุงนะฮะ
คุณแซคเนี่ยไปสำรวจร้านค้าในพื้นที่น้ำตกท่าช้างจังหวัดพัทลุงนะครับ
ถ้าเกิดเสียแป้งจะหลบอยู่แถวย่านนี้เนี่ยแล้วมีคนช่วยนี่
ให้ลูกน้องลูกน้องอะไรมาช่วยบ้างไหม ซื้อของอะไรขึ้นไปให้เนี่ย
นี่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าบนเทือกเขาบรรทัศน์ส่วนใหญ่ชาวบ้าน
จะซื้อใบจากแล้วก็ยากันยุงชนิดทานะถ้าจะขึ้นเขานะ
ส่วนเสื้อกันฝนเนี่ยอย่างร้านเนี่ยบอกเพิ่งขายได้ตัวเดียว
ยังไม่มีใครมาซื้อแบบซื้อแบบเยอะเพื่อจะซ่อนตัวอยู่หลายวัน

เยอะอะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคน
ที่ไปขึ้นไปบนป่ากันครับเขาซื้ออะไรกันบ้างแม่เราฟังแม่ดูให้หน่อย ที่มีก็มี ใบจาก ครับ อะไรครับ ยากันยุงก็มีค่ะ ครับอย่างพวกเสื้อกันฝนหรือว่ายากันยุงเนี้ยเขาต้องซื้อ
ค่ะก็ยุงมากข้างใน
ช่วงนี้มีคนซื้อของเยอะขึ้นไปแบบที่แบบ
แปลกหน้าแปลกตาซื้อขึ้นไปบนเขามีบ้างไหม
มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ก็ตามนะครับฝนที่ตกลงมาก็ถือว่าเป็นผลดีกับชาวบ้านนะฮะ
อย่างชาวบ้านที่คลองคลองหลังนะฮะในพื้นที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง
คลองนี้ก็ไหลมาจากน้ำมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ที่ลงมา

ถามมีปลาอะไรบ้างนะชาวบ้านบอก
ปลาหุดปลาหวดปลาจิ้งจกปลาหมู

เหล่านี้ปีหนึ่งจะไหลลงมาตามกระแสน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ

เราได้คุยกับอดีตเจ้าหน้าที่รัฐคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเขาชำนาญเส้นทางบนเขาบรรทัศน์มาก
ชำนาญขนาดที่ว่าแค่หลับตาเนี่ยเห็นภาพเลย

เขาบอกว่าผมว่านะเสียแป้งไม่อยู่แล้วเขาบรรทัศน์
ผมว่าเขาลงไปแล้วแล้วลงไปหลายวันแล้วด้วย
เป็นอดีตเจ้าหน้าที่รัฐที่เคยปฏิบัติหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัศน์
แล้วก็ชำนาญในพื้นที่มากนะคะ
เขาบอกเขารู้แทบทุกจุดบนภูเขานั่นแหละ
เขาบอกว่าจริงเรื่องนี้อันดับแรกที่คุณต้องคำนึงถึงก่อนเลยเนี่ย
คุณต้องคำนึงถึงความแตกต่างของคนถูกล่ากับคนล่าก่อน

คนที่ถูกไล่ล่าเนี่ยเขามีจุดประสงค์เดียวพี่อุ๋ย

ส่วนคนล่าเนี่ยเขาจะมีความกลัวตายอยู่

คนถูกล่าเนี่ยมันจะยังมีความกลัวตายอยู่
แต่คนถูกไล่ล่าเนี่ยมันไม่กลัวอะไรแล้วอะ
เพราะว่ามันถูกไล่อย่างเต็มที่แล้วอะ
ก็ต้องหนีตายให้ได้มากที่สุดให้ได้ไวที่สุด
คือถ้าเขาตามเจอก็ตายอะใช่ไหมก็หนีอย่างเดียว

แต่ว่าคนที่ไปตามล่าเขาเนี่ยมันต้องระมัดระวัง

เดินไปเกิดไปถูกซุ่มยิงดักยิงหรือไปปะทะกันขึ้นมาทำยังไง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่ล่าเนี่ยก็จะมีความช้ากว่า
ส่องก่อนว่าปลอดภัยไหมกว่าจะเข้าไป

ไอ้คนถูกล่ามันไม่สนสี่สนแปดสนอะไรทั้งนั้นอะ

ไปแล้วหลังจากที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อเก้าวันก่อนนั่นน่ะ
เพราะช่วงเวลานั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคอยสกัดกั้นการหลบหนีที่ด้านล่าง
ส่วนเส้นทางลงจากเขาเนี่ยมันหลายเส้นทางมากนะคะที่ออกไปสู่อำเภอกงหรา
อำเภอป่าบอนอำเภอตะโหมดที่จังหวัดพัทธลุง
นี่ค่ะสามเส้นทางหลักๆเนี่ย สมมุติถ้าลงมาทางนี้เนี่ยก็จะไปเจอสวนยางพาราแล้วก็ขนำที่พักเยอะแยะมากมาย
เสียแป้งอาจจะโทรให้พักพวกมารับแล้วก็ได้
เพราะตอนนั้นพื้นที่อำเภอกงหรายังไม่มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่เลย
หรือสมมุติถ้าเสียแป้งออกมาทางถ้ำเพชร
ก็จะหนีไปพื้นที่อำเภอปางพัฒนาแล้วก็อำเภอมะนังจังหวัดสตูลได้
สะดวกด้วยเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสูงชัน
การลงมาข้างล่างเนี่ยทำเวลาได้เร็วค่ะ
อดีตเจ้าหน้าที่รัฐคนนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าการบุกจับกลุ่มคนร้ายเนี่ยจ
ไม่จำเป็นต้องเดินเท้าขึ้นไปที่สูงชันก็ได้เพราะจะทำให้เสียเปรียบด้านชายภูมิ
ควรจะปิดล้อมเส้นทางหลบหนีอยู่เบื้องล่างก็พอ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการในตอนนี้ถือเป็นการปฏิบัติการด้านยุทธวิธีที่ผิดพลาด
ซึ่งถ้าอีกเจ็ดวันยังจับตัวไม่ได้เนี่ย ผมว่าเขาไปไกลแล้วแหละ
อีกคนนึงที่มั่นใจว่าเสียแป้งน่าจะลงจากเขาไปแล้วนะคะก็คือในหาบสังแทนอดีตพรานป่าค่ะ
เขาบอกว่าเสียแป้งอยู่ในป่าคนเดียวไม่มีทางได้
และเท่าที่รู้ตอนที่หลบหนีเสียแป้งไม่มีอะไรติดตัวไปด้วย
อยู่ได้ก็ไม่เกินเก้าวันสิบวันหรอกหาหอยหาปลากินประทังชีวิตไป
สำคัญที่สุดคุณต้องมีไฟแชคจุดไฟผิงด้วยเพราะเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย
กลางคืนยิ่งอากาศหนาวยิ่งตอนนี้ฝนตกยิ่งเย็นลงไปอีก
เส้นทางการหนีก็คิดว่าน่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
ก็คือลงเขาไปทางพัทธลุงตรังหรือไม่ก็สตูนก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแหละ
แต่คิดว่าน่าจะไปทางน้ำตกเพราะมันมีเส้นทางขนาดเล็กที่สามารถหลบหนีได้เยอะแยะมากมาย
แล้วถ้าไปเจอชาวบ้านชาวบ้านก็อาจจะจำไม่ได้ก็ได้
เพราะว่าภาพถ่ายที่เห็นตามหน้าจอหน้าข่าวเนี่ยไม่เหมือนตัวจริง ในในในในผมนึกนะ ผมว่ามันลงไปแล้วไม่โยไปโยไหนแล้ว มันไม่โยอะ บนนู้อยู่นาน อยู่นานรถตาย
ด้านผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลคลองทรายขาวที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
ซึ่งคนนี้นี่เป็นเพื่อนรักของเสียแป้งด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเสียแป้งไปหลบหนีอยู่ที่ไหน
แต่ถ้าแป้งแป้งดูข่าวนะแล้วแป้งเห็นเราอะ
แป้งมามอบตัวต่อสู้คดีพิสูจน์ความผิดเถอะเป็นห่วงเพื่อน
กลัวว่ายิ่งเพื่อนหนีเพื่อนจะยิ่งเสี่ยงอันตราย
ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม
เขาบอกว่าเพื่อนเขาที่ชื่อแป้งคนนี้เนี่ยเป็นคนน้ำใจเกินร้อย
ก็นักกีฬาเก่าอะเนาะน้ำใจเกินร้อยมากเป็นคนใจถึง
พักพวกเพื่อนฝูงนี่พึ่งพาได้แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น
ก็เลยเป็นห่วงไม่อยากจะสูญเสียเพื่อนดีไป
มีอะไรก็ออกมามอบตัวสู้คดีเถอะเพื่อน
ตัวนะอยากให้มอบตัวอยากให้กลับมาสู้คดีอาจจะให้มันกระจ่างไปว่าใครผิดใครถูกหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ว่าต้องหนีออกมาประมาณนี้ครับไม่ไม่อยากมีการสูญเสียอย่างเดียวคืออยากให้แค่เขายังอยู่หรือว่าจะมอบตัวหรือว่าจะหนีหรือว่าไงก็อยากให้ยังอยู่ตำรวจก็ไม่มีใครบาดเจ็บ

ที่ว่าน้ำจงน้ำใจเอาเงินไปช่วยเหลือชาวบ้าน
มันต้องไปดูว่าเงินทองเข้ามาจากไหนด้วยในก่อนหน้านี้นะ
นี่สมมุติถ้าเกิดเสียแป้งตายไปแล้วเนี่ย
ตามหนึ่งในสามการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่นะ
หนีไปแล้วยังยังหนีอยู่หรือว่าตายไปแล้วเนี่ย

ป่านนี้ไม่รู้ว่าจะอืดหรือจะอะไรยังไง

ถ้าเจออยู่เจอศพใครสักศพหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
เทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยใช่ไหมอืม